ใช้วิจารณญาณใดทั้งสิ้น ใช้แค่หัวจิตหัวใจในความชื่นชอบ
แล้วก็ใช้ปากเคี้ยวกิน
กรามในการกัดเคี้ยว
ใช่แล้วเพราะว่านี่คือบุฟเฟ่ผลไม้ ที่พังงา อยากจะเป็นช้าง จริง ไม่ต้องเป็นช้าง
ที่นี่เลยฮะพาไปที่ไร่แห่งนี้บ้านไร่รุ่งองุ
ตำบลถ้ำอำเภอตะกัวทุ่ง จังหวัดพังงา มาผ่าทุเรียนเฮ้ยเป็นไงแล้วน่ากินน่าทานทั้งนั้น

ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองพวงมณีชะนีแล้วก็ทุเรียนพื้นบ้านพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดพังงา ตามฤดูกาลนี่แหละครับเขาก็มีให้ได้ทานกันหมดและที่ต้องมีก็คือเงาะรอรอ ไม่ เงาะโรงเรียน โอ้โธ่เงาะโรงเงาะ โรงแรม อะ อ้าวมันเขียน รอรอเหมือนกัน เงาะ อ๋ อ แรมไม่มีถ้าเงาะโรงแรมก็อยู่ในพวกบุฟ

ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่สวนแห่งนี้มีผลไม้ต่างออกสู่ตลาดเป็น
จำนวนมาก ก็เลยอยากจะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะ อืม
เอาให้เต็มที่แล้วกันนะเขามีหลายอย่าง
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แล้วก็แห่แหนกันมาที่นี่เยอะจริง

แล้วก็นอกเหนือจากผลไม้แล้วยังมีอาหารอื่น
อาหารพื้นบ้านอย่างเช่นพวก ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาต่างของทางภาคใต้
เขาก็มีให้บริการด้วยนะครับ
แล้วยังไม่หมดเท่านี้ในไร่นาสวน ผลไม้ของเขาเนี่ยนะ
เขามีกระท่อมในทุ่งนาให้ไปพักผ่อนหย่อนใจ
แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา มีลำคลองเล็กให้เดินเพลิดเพลินกับธรรมชาติ
ที่จัดเรียงเอาไว้อย่างลงตัวมีชิงช้าแบบนี้

เห็นแล้วอยากไปนะบอกเลย อยู่ไหน
สถานที่เอาแบบชัดไปเลยนะครับบ้านไร่รุ่งอรุณหมู่สอง
บ้านบางทรายตำบลถ้ำอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
บอกละเอียดขนาดนี้ถ้ายังไปไม่ถูกโทรไปถามเถอะ

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
และหมายเลขหนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม
แปดห้าแปดหก จ้า พลาดไม่ได้แน่นอนนะ
ผลไม้ไทยหลากหลายขึ้นชื่ออร่อยแล้วได้ทานแบบบุฟเฟ่แบบนี้

จำแล้วหลังจากนี้จะจำแล้วว่ามันคือเงาะโรงเรียน